เจาะแจ๊ริมจอ
วงการแดรกควีนมีสะเทือน
เมื่อเพื่อนตั้มเพื่อนโดมโคตรเป็นร่างหญิง
สวยก็สวยอยู่สวยก็สวยจริง
ไม่จกตาร่างเป็นชายแต่งกายคล้ายหญิง
มาในเพลงดังไม่เสียชื่อนักร้องประกวดอันนะ
สุดยอดเรื่องเสียงแหม
ลอยหน้าลอยตาร้องขนาดนี้
เตือนให้วางช้อนข้าวไปก่อนนะคะ
กลัวสำรักความสวยนะคะ
แล้วไง ว่าเขาไม่ สนเธอ ร้องไปหาคน
ดีทั้งที่เธอไม่มีวัน ก็บอกแล้วไง ว่าเขาไม่ ไม่ ร้องอะไรไหนอะ

ไหนไหนอีไดอีได พาเพื่อนเพี้ยน
ลายประสานเสียงแกว่งเซขนาดเนี้ยรู้อยู่นะว่าแอบตกใจกันเองอะ
เขียวอีม่วงอ๋อยหูยสาวหวานน่ารับทานทั้งคู่เลยอะค่ะ